ส่วนเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อน
มันเป็นรถกระบะที่บรรทุกของท้ายมันจะสูงหน่อยอะค่ะครับ
เดี๋ยวรถกระบะจะถอยมาแล้วก็ไปชนกับราวองุ่นที่ห้อยอยู่ด้านบน
เดี๋ยวลองดูนะคะ ค่อยๆถอยมาละ ที่มีต้นไม้
ชนแล้วแล้วก็ไป
อาจจะมองไม่เห็นหรือไม่รู้หรือยังไงก็ไม่รู้แหละ
ก็ขับรถออกไปเลยครับนี่นะคะ
แต่ประเด็นคือเพื่อนบ้านของบ้านหลังนี้ซึ่งเป็นญาติกัน
เขาก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามรถกระบะบรรทุกของคันนี้ไป
ไปถามว่าทำไมชนแล้วหนี
แต่รถกระบะด่ากลับมาว่าไม่ได้บ้านตัวเองสักหน่อย

เป็นวัยรุ่นถือประแจอยู่ในมือด้วย
ลงมาเลยแล้ว พูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่าพวกเราเด็กมีนบุรีนะ โอ้เด็ก

แล้วยังไง คือไปไปถอยรถชนบ้านเขาบ้านเขาได้อย่างเงี้ยเหรอ แล้วยังไงคะ
ก็ไม่แน่ใจว่าเขาไม่รู้หรือยังไง
แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะคะคือทีมข่าวของเราเนี่ยได้คุยกับเจ้าของคลิป
คุณสมพงศ์คุณสมพงศ์บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายสิบสองมกราคม
บ้านของเขาอยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ
ตอนเกิดเหตุไม่อยู่บ้านแต่มีคุณแม่ที่ป่วยอยู่บ้านคนเดียว
คุณแม่ก็กลัวมากก็พยายามจะบอกให้ฝ่ายคนขับรถกระบะฝั่งนั้นนะว่าใจเย็น
แต่สุดท้ายเรื่องมันก็จบลงที่บริษัทประกันเขาจ่ายค่าเสียหายให้
ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าคุณแค่ขอโทษคำเดียวเอง
แค่ขอโทษแล้วเรื่องมันจบเลยหรือคุณแค่มาคุยกันดี
ไม่ใช่มาโวยวายถือประแจลงมาแค่คุยกันดีๆและขอโทษทุกอย่างมันจบ
จะเห็นเลยอะเขาเขาจอดดูดูว่าเห็นว่ามันพังเนี่ยเขารีบขับรถหนีไปไปซอยอื่น
มาเนี่ยครับเพราะว่าบ้านผมมันเข้าออกได้แค่สองทาง แล้วเขาก็ไปปิดแล้วก็ตามมา
ที่ชนแล้วบ้านผมเสียหายก็ก็ยอมขับตามมาโดยดีเอ่อ
ทำไมไม่รับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ แล้วไอ้
ไอ้คนขับรถที่เป็นเด็กวัยรุ่นสองคันนั้นมันก็เลยขึ้นมาบอกว่า
คนเนี่ยมันไปคว้าประแจในรถวิ่งมา

สุดท้ายทิ้งท้ายบอกกูเด็กมีนบุรีนะอะไรเงี้ยเอา
ทั้งที่ตัวเองผิดจะขอโทษก็ได้เพราะจริงๆมันไม่มีต้องมีเรื่อง
เพราะว่าประกันเขาก็รับผิดชอบจะใช้อยู่แล้วอย่างนี้ครับ
ใช่ประเด็นมันก็แค่ถ้าคุณคุยดีถามถ่ายกันดีขอโทษ

ใช่ไปอ้างว่าเด็กมีนบุรี
เห็นใจชาวมีนบุรีเลยอะเขาไม่ได้เกี่ยวไม่อ้างเด็กมีนบุรี